คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยลูกชายติดยาเสพติดแล้วเที่ยว
ไปขโมยสายไฟพ่อก็ห้ามลูกอย่าทำลูกอย่าทำลูกไม่ฟัง

รู้จะทำยังไงก็เลยเหมือนกับแบบตัดน้ำตัดไฟแล้วก็จะไล่ลูกออกจากบ้าน ปรากฏลูกโมโหค่ะพอลูกโมโหของขึ้นแบบนี้คว้ามีดมาจะทำร้ายพ่อ แล้ว ครับอ้าว
เดี๋ยวคุณดูนะจังหวะที่พอตำรวจมาถึง
จังหวะที่ตำรวจจะจับตัวลูก

โอ้โหเป็นแบบซึมเหงาเหรอฮะ

ตอนขึ้นรถเนี่ยร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย
นี่คือ นี่คือลูกชายวัย ยี่สิบสองปีค่ะที่ตำรวจสภ.โอ้นี่ร้องไห้อยู่ ครับ บ้านนานี่เขาเอาเหล็กง่ามมาใช่ไหม
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คลั่งใช่ไหมก็มาจับตัวไปค่ะ

นี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะ
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขาเมาอะเมายานี่แหละค่ะ
แล้วอยู่ในบ้านก็เอะอะโวยวายจะทำร้ายคนในบ้าน
ตำรวจไปเกลี้ยกล่อมให้ผ่อนคลายก็แล้วแล้วก็ไปชาร์จจับตัวมาได้
เอาตัวขึ้นรถปั๊บนี่ยังร้องไห้ไม่หยุด
นักข่าวไปถามเขาก็ฟุบหน้าลงอะนะ

ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่สพบ้านนานะคะ
พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังลูกผมมาติดยามานานแล้ว
ขโมยของในบ้านไปขายจนเกลี้ยงแล้วอะ
หลังนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวขโมยตัดสายไฟ
ผมบอกแล้วว่าลูกอย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ลูกผมมันก็ไม่ฟังวันก่อนนะ

มาจุดไฟเผาจะเอาทองแดงไปขาย
ผมหยิบมือถือมามาถ่ายรูปนะแล้วผมก็ขู่มัน
บอกว่าเนี่ยอย่าทำนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเองทำแบบนี้นี่
เดี๋ยวพ่อฟ้องตำรวจเลยนะแจ้งตำรวจเลยนะ
คือพ่อเองก็ห่วงลูกนะไม่อยากให้ออกไปขโมยอะไรนอกบ้าน
คือก่อนหน้านั้นขโมยของในบ้านไปเกลี้ยงแล้วนะคุณ
คราวนี้มาขโมยของนอกบ้านอีกเดี๋ยวกลัวชาวบ้านเขาจะลุมสกรรม
นี่แหละแล้วขนาดพ่อถ่ายรูปขู่แล้ว
หยุดได้แล้วเองอย่าทำลูกไม่เชื่อ
ลูกบอกว่าอยากถ่ายใช่ไหมถ่ายไปเลยโอ๊ยไม่กลัวหรอก

คือมันหมายถึงบ้านอีกหลังหนึ่งของพ่อนะ
จริงเป็นบ้านของพ่อนี่แหละแต่อยู่ใกล้กัน
บ้านพ่อมีสองหลังลูกชายก็มาอยู่สักหลังหนึ่ง
แต่ทีนี้ค่าน้ำค่าไฟไม่จ่ายสิ
พอพ่อกลับมาจากทำงานต่างจังหวัดก็เลยอะไม่งั้นตัดน้ำตัดไฟเลยละกัน
ไม่ให้ลูกชายใช้แล้วก็จะให้ลูกชายไปอยู่ที่อื่น
จริงหวังใช่ลูกชายเป็นคนดีไงกลับเนื้อกลับตัว

แล้วนี่แหละลูกก็เลยของขึ้นก็เลยโมโห

ทนไม่ไหวแล้วไม่เชื่อฟังพ่อสิ
ผมบอกกลับมาแล้วหลายรอบแล้ว
ก็บอกกับมัน ว่าเนี่ยรักไม่รักในบ้านไม่พอ

เขาก็โมโหเพราะมันไม่ชอบผมอยู่แล้ว

มันเสพยาบ้าแล้วมันก็ของขึ้นเลย

อยู่แล้วก็ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับผมอะ

ปวดใจที่ลูกเป็นธาตุยาละหนึ่ง

คือใช้น้ำใช้ไฟก็ไม่จ่าย

แล้วห้าก็ยังเอามีดจะมาทำร้ายพ่ออีก

แล้วก็ไปตรวจฉี่ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกาย